อีกข่าวหนึ่งเกิดขึ้นที่บุรีรำ

เพราะว่าเพื่อนมาจับเอวเมีย

เห็นเพื่อนเนี่ยเอ๊ะทำไมถึงมาจับเอวเมียกูอยู่ได้

สุดท้ายก็เลยคว้ามีดแทง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวงเล่าเลย
ตำรวจสพลำปลายมาตรได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลลำปลายมาตร

ดวงกระโทกอายุ สามสิบห้า ปีที่ห้องฉุกเฉิน สภาพเนี่ยถูกของมีคมแทงบริเวณชายโครง
ซ้ายสองแผลเลือดไหลออกไม่หยุดนะครับส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยคือบ้านหลังนี้ฮะในหมู่บ้านประชาสรรค์ตำบลลำปลายมาศอำเภอลำปลายมาศนะครับรอยเลือดเนี่ยเต็มหน้าบ้านเลย
สอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันตรงกันนะครับ
ว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสมศักดิ์ลากระโทก

ตำรวจคุมตัวนายสมศักดิ์ไปสอบปากคำที่โรงพัก
ส่วนนี้บรรดาลอยเลือดต่างนะฮะ
ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าใช้มีดแทงเพื่อน
ก็คือนายมานะแทงจริงครับ
เพราะโมโหที่นายมานะดื่มเหล้า
เมาแล้วพยายามลวนลามภรรยาของเขา
โดยใช้มือมาจับที่เอวภรรยาของเขา

จึงเข้าไปเอามีดทำครัวในบ้านนี่แหละฮะ
จ้วงแทงนายมานะต่อหน้าเพื่อนคนอื่น

ส่วนทางด้านภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเธอคนนี้บอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
คนตายลวนลามเธอตลอดเลย

เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าสามีก็ตั้งวง
นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนรวมถึงเธอด้วย

ระหว่างที่นั่งดื่มนะครับปรากฏว่านายมานะ
เพื่อนของสามีใช้มือมาจับที่เอวของเธอ
มาจับพุงของเธออาจจะแค่หยอกล้อเล่น
แต่สามีของเธอไม่เล่นด้วยนะ
ระแวงว่านายมานะพยายามจะลวนลามเธอ
พอจังหวะที่เธอขี่รถจักรยานออกไปซื้อเหล้าเพิ่มเนี่ยครับ
กลับมาถึงบ้านก็พบว่านายมานะ
จมกองเลือดแล้วนะฮะ

ก็เลยไปถามตอนนี้ก็เลยถูกแทงค่ะ

สองครั้งสามครั้งเลยค่ะ

ยังไงบ้างคะพี่ เขาจับแต่เอวหนูค่ะแต่เขามาจับเอวหนูเขาเขาก็เลยถูกแทง อืม แฟนหนูเห็นพอดี

ทีนี้คนในวงเล่าอีกคนก็คือนายสมปองนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ตั้งวงดื่มเหล้ากันเนี่ยนะ
นายมานะผู้ตายจะชอบใช้มือ
มาจับเอวจับพุงของนางสาวบังออน

ทำให้นายสมศักดิ์นะฮะซึ่งเป็นสามีของนางสาวบังออนเนี่ย
โมโหตอนแรกก็ดุด่าต่อว่านายมานะไปแล้วนะ

คว้ามีดปลายแหลมจ้วงแทงนายมานะที่ชายโครง

ส่วนคนในวงเล่าก็รีบตั้งสติ
พาตัวนายมานะมาส่งที่โรงพยาบาลแต่ไม่ทันการนะฮะ นั่งกินเหล้ากันแล้วครับ เห็นเขามาคุยกันเรื่องอะไรนี่แหละ หยอกกันนี่จับอันนี้กันนี่แหละ จับเอวจับพุงกันอย่างนี้เลย ผัวก็เห็นว่าเลยนี่กัน จับอะไร
ถือเป็นคดีนะฮะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายสมศักดิ์ผู้ก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

นำตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ